ทำไมแม่ไก่ตัวนี้เขาออกไข่แบบโลกต้องจำ
แต่เป็นห่วงจริงว่าจะรอดไหม

ขึ้นสูงกว่านี้ ขึ้นสูงกว่านี้ พอแล้ว ลุ้น

ปกติเนี่ยแม่ไก่จะฟักไข่ในรังใช่ไหม
ไข่ก็จะแบบเขียดินให้เป็นหลุมแล้วก็ไข่วางทิ้งไว้
ทำไมไปออกไข่แอดวานซ์บนขื่อขนาดนั้น
แล้วเราไม่คิดเลยว่าไข่มันจะแตก

ทำไมอยากจะให้มันเกิดความหวัดเสียวหรืออย่างไร

เขาไปออกไข่ตรงนั้นน่ะนะฮะ สุดท้ายคนต้องหาอุปกรณ์มาช่วยกัน จริง
รับไข่เอาไว้

ไม่ค่อยจะเห็นไข่แม่ไก่ไปไข่อะไรแบบนี้แบบที่
ดานเหลือเกินอันนี้อันนี้ไข่สดของจริง สดจากที่สูงด้วยนะคุณผู้ชม
ลุ้นกันว่ามีคนถามว่าเฮ้ยรอดหรือเปล่าไข่แตกไหมรอดนะครับ
เพราะว่าเขามีการเอาผ้าไปรับเอาไว้ทันนะแต่มันก็เออหวาดเสียวป่ะ
แม่ไก่คงแบบว่ากระทันหันนะเนอะคงแบบว่าขึ้นไปแล้วแบบ
จะออกแล้วจะออกแล้วก็เลยแบบว่าออกไข่มาแบบนี้ไม่ทันตั้งตัว
นี่ไข่ใบนี้ถ้าฟักออกมาเป็นตัวดิฉันเชื่อเลยว่าลูกเจี๊ยบต้องเฟี้ยวมาก
เพราะว่าคุณแม่เขาเปรี้ยวมากบินขึ้นไป
มุติว่าออกมาปุ๊บบินได้เลยอย่างนี้แต่แต่แต่
แต่ชาวเน็ตก็บอกว่าโอเคละไข่มันกลมก็คงจะศูนย์แล้วมั้ง

เนี่ยฮะศูนย์แล้วอยู่ข้างบนซะด้วยเพราะว่าแม่ไก่เขาอยู่ข้างบนอะเน
อ่า แล้วแต่แล้วแต่ เออ แล้วแต่